จะมีพิษหรือไม่มีพิษมันก็ดูน่ากลัวถูกไหม

งูแบบนี้น่ารักเลยอะครับ
บอกว่างูน่ากลัวลองมาดูคลิปนี้ก่อน

ดูหน้ามันดิ แบ๊วน่ากลัวตรงไหนเนี่ย

นี่แหละสวรรค์ของคนรักงู
เพราะน้องงูตัวนี้

มีจมูกคุณเห็นจมูกไหม

ไปรู้จักกับเจ้างูสายพันธุ์นี้หน่อย

เขาเรียกมันว่างูงวงช้าง

มันก็จะเชื่องช้านอนแลบลิ้นแผลบอย่างนี้

บอกเลยว่ามันไวมันฟุบมากเลยนะ

มันเป็นงูที่พริ้วไหวดังสายน้ำ
ถ้ามันอยู่แถวในน้ำ

อยู่ในน้ำมันจะเคลื่อนไหวได้เร็วกว่า

ก็อยู่แถวนั้นมันก็จะได้ซ่อนตัวได้ไง
อาหารล่ะมันกินอะไร

เขาบอกว่ามันไม่ทำร้ายมนุษย์นะเป็นไป
ได้มันกลัวด้วยซ้ำ อืม แล้ว นั่นก็ดูหน้ามันสินะ เออ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นงูที่หาดูได้ยากแล้วด้วยนะ
ต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับก็มาให้ดูกันแบบนี้จะได้รู้จะได้ทราบกันว่าเอ๊ะ
ถูกก็สังเกตที่ผิวหนังแล้วก็สีมันเหมือนงวงช้างจริง
ช้างผิวหนังดูหยาบนิดนึงเนาะ
งูกระสอบหรืองูงวงช้างใช่ไหม
แต่หน้าตามันแบ๊วดีจริงเนาะน่ารักมาก